ยุคที่ตอนนี้เราอาจจะก้าวสู่ความทันสมัยสู่ความเป็น สี่จุด
แต่ว่าเราก็อย่าลืมว่าเรื่องความเชื่อ
ก็ยังอยู่คู่กับคนไทยแล้วก็อีกหลายชาติเหมือนกัน
ถูกต้องแล้วความเชื่อนี่ก็พยายามปรับให้เข้ากับ สี่จุดศูนย์ ด้วยนะ
ศัยยศาสตร์มนต์ดำต่างตอนนี้มีการโฆษณาอยู่ในเพจต่าง
เว็บไซต์อยู่ในโลกออนไลน์เยอะเลยนะครับ
แล้วก็มีเครื่องลังของขลังสายเสน่ห์มหาเมตตามหาลาบเสริมดวงเนี่ย
ยังมีเว็บไซต์หนึ่งเขาบอกว่าน้ำมันพรายผงเสน่ห์
พญาเทครัวตุ๊กตารูปปั้นชายหญิงกอดกัน
และวัตถุต่างพร้อมข้อความบรรยายสรรพคุณ

ขายเครื่องลางและวัตถุมงคลสายพราย

ไม่ว่าเป็นน้ำมันสัตโพตะพราย
หรือว่าน้ำมันพรายเสน่ห์นะคุณ
เว็บไซต์บางโฆษณา

บอกว่าน้ำมันสัตโพตะพราย
เป็นน้ำมันมาจากเจ็ดพรายคือเจ็ดจำพวก
พรายพฤกษาก็คือพรายไม้หรือผีไม้เลยนะ
พรายวารีก็คือพรายน้ำ
พรายบุภาเป็นน้ำมันร้อยบุภามาจากดอกไม้

เป็นน้ำค้างยอดย่าแหละที่เอามาผสม
พรายกุมารคือพรายจากลูกกรอก
พลายพิภพคือพายจากดินหรือพายจากศพคน
แล้วก็พรายจตุบาทหรือพรายจากสัตว์สี่เท้า
เขาบอกว่าน้ำมันสัตโพตพรายเป็นที่รวมของพรายเลยนะ
มีคุณมากในทางเสน่ห์ล้วน

ก็เกิดเมตตาเกิดเสน่ห์อย่างแรงกล้า
นี่คือคำโฆษณาต่างของเรื่องของน้ำมันพราย
ที่ผมก็เข้าไปอ่านดูในเว็บไซต์นะ
ทีมข่าวสอบถามไปยังแอดมินเพจดังกล่าว
ได้รับการบอกเล่าว่าวัตถุมงคลต่างเนี่ย
รับมาจากสำนักของอาจารย์ที่อยู่ในจังหวัดพัทธลุง
และมีคนสนใจสั่งซื้อเข้ามาจำนวนมากคุณ
ถ้าพรายถ้าบอกว่าของพัทธลุงเนี่ย
ตำรับเขาอ้อพัทธลุงเนี่ยเขาก็ดัง
ดังนั้นน่าจะรับมาจากพัทธลุงก็น่าจะรับมาจากตำรับนี้นะครับ
อกจากนี้ยังมีการส่งไปขายตลาดต่างประเทศด้วยนะ
โดยเฉพาะประเทศจีนแล้วก็ประเทศเวียดนาม
ทีมข่าวของเราเดินทางไปที่สำนักปลูกเสกในจังหวัดพัทธลุงเลยนะฮะ
ไปพูดคุยกับอาจารย์สิทธิชัยโหนบัณฑิต
หรือว่าหมอบอยอายุ๓๑ปี
เจ้าของสำนักตาขุนโหนยาโหน
เพื่อสอบถามถึงเรื่องของน้ำมันพราย
ทราบว่าวัตถุมงคลที่มีชื่อของสำนักคือ
น้ำมันพรายและน้ำมันจินดามณี
ซึ่งจะมีน้ำมันพรายสามชนิดด้วยกัน
ก็ประกอบด้วยน้ำมันพลายบุภาเห็นไหมฮะ
พรายที่ได้มาจากดอกไม้
น้ำมันพรายพฤกษานะครับและน้ำมันพรายทอง

อิทธิฤทธิ์จะขึ้นอยู่กับความเชื่อของแต่ละบุคคล
ซึ่งส่วนใหญ่จะใช้เป็นตัวช่วยในเรื่องของ
เมตตามหานิยมเรื่องของการค้าขาย
แล้วก็เสริมเสน่ห์ให้คนรักคนหลง
ส่วนน้ำมันพลายที่เรียกเนี่ยภาคกลางภาคกลางกับภาคใต้เราจะเรียกพลายต่างกัน ภาคกลางจะหมายความหมายของพลายของภาคกลางเนี่ยคือน้ำมันที่ต้องมาจากศพหรือผี แต่ภาคใต้น้ำมันพลายเนี่ยคือมาจาก
อาจารย์ก็บอกว่าพรายผีพรายกุมารกับพรายดอกไม้พรายบุภาพรายวาลีพรายน้ำค้างเนี่ยต่างกัน

โดยนายกิติชัยและนางหัสดงคู่สามีภรรยาบอกว่า
เคยได้ยินเรื่องราวเกี่ยวกับน้ำมันพราย
ที่ทำให้สมหวังในความรักเหมือนกัน
และเคยได้ยินเพื่อนที่ทำงานก็มาเล่าให้ฟังเหมือนกัน

แต่ใครจะเชื่อบอกว่าเป็นเรื่องของแต่ละบุคคลนะครับ

บางคนเขาเชื่อในด้านนี้ไง
แต่แต่ในในความรู้สึกของผมผมไม่เชื่อเท่า
แล้วเราคิดว่ามันเหมาะสมไหมสำหรับคนที่มี ผมว่ามันมัน
มันไม่เหมาะสมนะถามว่าเหมาะสมไหม
ไม่เหมาะสมอะเป็นพี่พี่ว่าเหมาะสมไหมล่ะ

เขาบอกถ้าเป็นเหมือนน้ำลายก็ทำนองว่าชอบเล่นะ

คนใกล้ตัวเหมือนเพื่อนคนผู้ใหญ่ที่เรารู้จักกับ

ก็เคยเขาความคิดเขาคือเขาเคยใช้แล้วเขาคงคิดไปเอง

เขาบอกว่าได้ผลแต่น้องก็ไม่เคยเชื่อเรื่องพวก

น้องว่าถ้าเจอกับเรื่องแบบนี้น้องก็ไม่เชื่อค่ะถ้าเจอกับตัวเองนะแต่คนใกล้ชิดก็เคยเล่าให้ฟังอะไรแบบนี้ค่ะ

คือเราเห็นว่าเดี๋ยวนี้เขาคือขายกันในโลกโซเชียลกันเยอะเลยนะ

นะครับก็เป็นเรื่องราวแล้วแต่ความเชื่อนะฮะ